การเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดายังมีหลายประเด็นที่เชื่อว่า
คุณผู้ชมยังสงสัยและอยากได้คำตอบหนึ่งในนั้นก็คือ
ประเด็นเรื่องของบาดแผลที่ต้นขาของคุณแตงโมก็คือเจ้าหน้าที่
ออกมาบอกนะคะว่ามีบาดแผลสักประมาณยาวฟุตหนึ่งได้
ครับแต่ลึกมากลึกถึงกระดูกเลย
แล้วเป็นบาดแผลที่ขาด้านใน
คำถามคือแผลนี้เกิดขึ้นได้ยังไง

ไปโดนใบพัดเรือที่อยู่ด้านหลังหรือเปล่า

แต่คำถามก็เกิดขึ้นอีกแหละอันนี้ค่ะ

ตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่นะคะว่าที่ร่างของคุณแตงโมมีแผลแบบนี้
ขาขวาแต่อยู่ด้านในนะคะ

ขาด้านในยาวฟุตหนึ่ง

เป็นใบพัดเรือขณะที่เรือกำลังแล่นแล้วใบพัดหมุนอยู่
หรือเป็นใบพัดเรือที่ไม่ได้หมุนแล้ว

แล้วตกลงไปท่าไหนถึงโดนขาด้านใน
เพราะว่าเสียงของการพูดถึงเรื่องนี้เนี่ย
มันก็แตกออกเป็นหลายหลายส่วนทางด้านเทคนิคนะอย่างเช่น

ถ้าเรือกำลังแล่นอยู่แล้วใบพัดหมุนมันจะไม่ดูดคนเข้าไปนะคนมี

ถ้าเรือกำลังแล่นแล้วใบพัดกำลังหมุนอยู่
มันน่าจะมีแผลที่มากกว่านี้หรือเปล่า
ที่ยุ่ยหรือว่าปั่นมากกว่านี้ไหม ใช่ค่ะ
เพราะว่าทางคนที่เขาดูแลเรือเขาบอกเลยว่า
ถ้าหากว่ามีอะไรไปขัดที่ใบพัดเรือ
ขณะที่เรือกำลังแล่นและใบพัดกำลังหมุน

ไม่ได้หยุดอัตโนมัติเพราะว่ามีอะไรไปขัดนะคะ
มันจะยิ่งหมุนปั่นไปเรื่อย

คือตอนนี้เขาต้องเอาใบพัดเรือไปตรวจสอบไปตรวจดีเอนเอเลยนะ
ว่า มันมีลักษณะร่องรอยเลือดอะไรของคุณแตงโมหรือเปล่า ตรวจเลย

มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณตังโมไปโดนบาดแผลที่ไหนยังไง
ถึงแบบไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองตอนจมน้ำได้หรือยัง
งหวะที่ตกเรือลงไปค่ะคุณผู้ชมคุณภาคภูมิจำได้ใช่ไหมคะ
คือแซนบอกว่าเหมือนกับคุณแตงโมตกไปแบบเอียงเอียง

ทีมข่าวของเราก็ไปเช่าเรือมา

ไม่ได้เหมือนเป๊ะแต่มันคล้าย
ขนาดมันก็คล้ายใกล้เคียงแต่ด้านหลังอาจจะแตกต่างกัน

ก็เลยขอไปจำลองเหตุการณ์ดูนิดนึง
คุณธนกรทองคำนักข่าวของเรานะคะ
เพื่อไปไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องของใบพัดเรือ

ซึ่งเราได้รับความร่วมมือจากกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี
ไปช่วยทดสอบแล้วก็ไปดูแลความปลอดภัยให้
เรือที่ทีมข่าวของเรานำไปจำลองเหตุการณ์
มีขนาดตัวเรือความยาวยี่สิบห้าฟุต

แต่ว่าต่างกันที่ท้ายเรือค่ะ
เรือที่คุณตังโมนั่งมันจะมีด้านท้ายเรือ
ตามที่เราเห็นภาพกันอยู่นะคะตามหน้าข่าว
แต่เรือที่เรานำไปจำลองเหตุการณ์เนี่ยด้านท้ายมันจะต่างกัน

ก็คือเครื่องยนต์ที่ทีมข่าวของเรานำเรือไปทดลอง
ใบพัดมันจะอยู่ข้างใต้ตรงกลาง

ปตันก็แล่นเรือไปทดสอบนะคะว่า

แล้วมีคนตกน้ำ ครับ
จะลอยออกไปจากตัวเรือไกลขนาดไหน
หรือจะถูกดูดเข้าหาตัวเรือ
แล้วไปโดนใบพัดจนใบพัดบาด

เรือสปีดโบ๊ทที่ใช้ความเร็วในหลายระดับนะคะ

หรือคนตกลงไปจากทางท้ายเรือ

กระแสน้ำจะผลักออกจากตัวเรือค่ะ

ใช่กัปตันเรือบอกว่าถ้าตกจากท้ายเรือ
เรือกำลังแล่นกระแสน้ำผลักออก
มีโอกาสน้อยมากที่จะโดนใบพัดเรือนะคะ

ตัวเครื่องยนต์และใบพัดออนบอร์ด

เดี๋ยวให้ทีมข่าวของเราลองอธิบายให้ฟังนะคะ
ผมจะให้ท่านผู้ชมได้สังเกตดูนะครับว่า
ถ้าเรือกำลังแล่นอยู่ในความเร็วเริ่มต้นนะครับ
กระแสน้ำด้านหลังนั้น
ถ้ามีวัตถุอะไรตกลงไป

จะพัดออกไปจากตัวเรือนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ได้เป็นกระแสน้ำที่วกกลับเข้ามา

ถ้าจะมีวัตถุหรือบุคคลตกลงไปตรงนี้นะครับ

ยังไงก็ตามจะถูกผลักออกไปจากตัวเรือ
ผลักออกไปจากใบพัดเรืออย่างแน่นอนครับ

อย่างเช่นถ้าคนตกน้ำแล้วแล้วช่วยแบบไหน